เมื่อวานนี้ต้องบอกแบบนี้ค่ะนี่คุณผู้ชมเอาแบบนี้ก่อน
ตั้มเต้อย่ามายุ่งเดินหน้าหาความจริงแม่
เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นคะทนายตั้มเนี่ยมีสามอารมณ์ในวันเดียว
เมื่อวานตอนแรกเนี่ยตอนเช้ารู้สึกเหมือนจะมีความหวังนะคะ
แล้วไม่ใช่ทนายตั้มคนเดียวที่มีความหวังนะครับ
คนไทยทั้งประเทศมีความหวังกับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
เพราะภาพนี้แหละค่ะทนายตั้มไปเจอพี่ต่อย
คุณดายศเป็นพี่ชายของคุณแตงโม คุณดายศขอให้ทนายตั้มเนี่ยมาช่วย อืม
มาช่วยเดินหน้าหาความจริงการเสียชีวิตของน้องสาวว่าเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหเราเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างคะเมื่อวาน
คนที่ใกล้ชิดคุณแตงโมและอีกคนนึงก็เป็นทนายที่ก็สนิทกับคุณแตงโมเหมือนกัน
จะมาร่วมมือกันทวงความยุติธรรมให้กับคุณแตงโม
ถูกต้องทุกคนรู้สึกแบบเดียวกันคือมีความหวัง
พอตกเย็นคุณผู้ชมทนายตั้มอุทานเลยแม่
รู้สึกงงว่าเกิดอะไรขึ้นนี่เฮ้ยทุกคนทำเพื่อลูกแม่นะคะ
เพราะจู่แม่มีจดหมายถึงทนายความส่วนตัวของคุณแม่
แล้วดิฉันไม่แน่ใจว่าพาดพิงถึงคุณตั้มด้วยนั่นแหละ

ตั้มอย่ามายุ่งตั้มอย่ามายุ่ง
คือทนายตั้มถึงต้องอุทานแม่
ถึงทนายสิทธาแหละแม้ว่าคำว่าสิทธาจะเขียนผิด

ค่ะแล้วอารมณ์ที่สามตกดึกค่ะสักประมาณเกือบเที่ยงคืน
ทนายตั้มบอกเลยนะคะว่ายิ่งกว่าผิดหวัง
นี่ถึงบอกว่าสามอารมณ์ในวันเดียวเลยนะ
คุณผู้ชมฉบับนี้จดหมายฉบับนี้
เดิมทีเดียวเนี่ยเอ๊ะเรียนก็คิดว่า
นี่ตั้งใจเขียนถึงทนายตั้มหรือทนายความส่วนตัวคุณกฤษดา
ซึ่งตอนนี้คุณกฤษณะถูกตั้งเป็นทนายความส่วนตัว
อ่านช้าชัดให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะคะ
เรียนคุณกฤษณะทนายความคดีของน้องแตงโม
โดยคุณแม่เป็นผู้จ้างทนายกฤษณะดูแลเรื่องนี้นะคะแต่เพียงผู้เดียว

คุณแม่ขอแจ้งให้ทุกคนทราบว่า
ขณะนี้ว่าจ้างคุณกฤษณะผู้เดียวเป็นทนายความในคดีนี้
แปลว่าคุณแม่ให้คุณกฤษณะร้อยเปอร์เซ็นต์

ทนายคนอื่นไม่อนุญาตให้เข้ามายุ่งเกี่ยวในคดีนี้

เพราะท่านตำรวจได้ดำเนินการด้วยความละเอียดรอบคอบอยู่แล้ว
ท่านผู้บัญชาการได้ดูแลให้คำแนะนำอยู่แล้ว
คุณแม่มั่นใจในการทำงานตำรวจสพนนทบุรี
แม่ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวข้องเร่งคดีสอบถามใดทั้งสิ้น
ให้ท่านทำงานให้เต็มที่นะคะ
คุณแม่วิงวอนท่านทนายสิทธาว่า
ขออย่ามาเกี่ยวข้องคดีน้องแตงโมไม่ว่ากรณีใดทั้งสิ้น
อันนี้แม่ให้ทนายตั้มร้อยเปอร์เซ็นต์คืออย่ามายุ่ง

จดหมายบอกคุณแม่ไม่ได้ว่าจ้างทนายสิทธาใดทั้งสิ้น
แล้วก็ลงชื่อพนิดาศิระยุทธโยธิน
โอ้โหจดหมายนี้ล่ะค่ะ
แม่บอกตั้มอย่ามายุ่งแม่ นี่ค่ะ
แล้วก็ตั้งคำถามคิดว่าแม่โกรธตั้มกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ตอนนี้ ในคอมเมนต์น่ะนะคะ ทีนี้อะลำดับเหตุการณ์ให้เห็นแบบนี้นะคะตามความรู้สึกของทนายตั้มเลย สักประมาณห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนทนายตั้มโพสต์อีกแล้ว โพสต์อีกบอกว่า นี่คุณผู้ชมดูโพสต์นี้นะคะสำคัญเลย
กว่าผิดหวัง สรุปผมโดนเทแล้วครับ เข้าใจว่าเลือดข้นกว่าน้ำ ขอโทษพี่ๆนักข่าวที่ทำให้เสียเวลา
วันนี้ก็คือวันนี้แหละ คงต้องยกเลิกไปก่อน
คือเดิมทีเดียวทนายตั้มจะเดินทางไปที่สพเมืองนนท์เก้าโมง
ไปเจอตำรวจก็เลยบอกว่าวันนี้ต้องขอยกเลิกไปก่อน
แต่ผมในฐานะพี่คนหนึ่งที่ต่อสู้เพื่อความตามหาความจริงให้กับน้องแตงโมคงไม่หยุดแน่นอนครับ
แต่ต้องกลับมาคิดทบทวนอีกทีหนึ่งถึงเรื่องที่ผ่านมา
สำหรับวันนี้ผมขอพักสักวันก่อนเดี๋ยวมีแรงแล้วมาลุยกันต่อนะครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมสรุปวันนี้ทนายตั้มจะอยู่นิ่งนะคะจะหยุดนะคะ
ทนายตั้มโพสต์ต่อมันยังไม่จบแค่นั้นเหมือนจะจบแต่ไม่จบค่ะ
จู่มันมีข้อความปริศนาของทนายตั้มทนายตั้มที่โพสต์ออกมานะคะ
นี่นี่ดูนี่ค่ะ อันนี้คือเป็นคอมเมนต์ใช่ไหมฮะ
ใช่ทนายตั้มเนี่ยไปโพสต์ในคอมเมนต์ของตัวเอง ความหวังเดียวของโมออกมาช่วยผมทีเถอะ อ่า

ส่งถึงใครอะทนายตั้มพูดถึงใครอะญาติของฝ่ายพ่อของคุณแตงโมหรือเปล่า
ชาวเน็ตตั้งคำถามแบบนี้นะคะ ก็พยายามถามว่าใครทนายตั้มก็ไม่ตอบนะคะ
ทีนี้หลายคนบางคนไม่ใช่หลายคนบางคนก็อาจจะตั้งคำถามนะคะ
แล้วคุณตั้มเนี่ยมาเกี่ยวอะไรกับคดีนี้ มายุ่งอะไรอะเออนะคะ
รู้ไหมคะว่าทนายตั้มจริงแล้วสนิทกับคุณแตงโมมาก
เขานับถือเป็นพี่ชายกับน้องสาวกันเลยนะคะคุณแตงโมเนี่ยเคยไปทานข้าวที่บ้านของทนายตั้ม
แล้วภาพนี้ค่ะมันเป็นการยืนยันถูกต้องน้องดอม
คือภรรยาของคุณทนายตั้มถ่ายกับคุณแตงโมนี่แหละ
แล้วก็ลูกสาวของทนายตั้มด้วยเขาสนิทกันขนาดนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นทนายตั้มบอกว่าต่อให้แม่สั่งผมให้หยุด
ผมก็จะเดินหน้าทวงถามความจริงต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
จะเดินหน้าช่วยคุณโมต่อไปนะคะแต่วันนี้ขอหยุดหนึ่งวันนะคะ
วันนี้ก็น่าจะไม่ได้เห็นความเคลื่อนไหวอะไรจากทนายตั้ม
แต่ในสังคมก็จะมองว่าอ๋อคุณแม่คุณแม่ของคุณตังโม
น่าจะเชื่อถือเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจนี่แหละ
ทำงานตามพยาหลักฐานสอบปากคำไป
แต่อาจจะไม่ได้เชื่อทนายตั้มเท่าไหร่นัก
ย้อนกลับไปแต่ไม่ต้องนานเลยฮะที่คุณ

ตอนสายเมื่อวานนี้เก้าโมงครับ
ที่บอกว่าจะเป็นความหวังให้กับสังคมไทย
ที่จะมาช่วยทวงคืนความยุติธรรมให้กับการตายของคุณแตงโม
คนนี้ครับคุณต่อยดายศพี่ชายของคุณแตงโมนั่นเอง

ทนายตั้มหรือว่านายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยก็โพสต์
บอกว่าถึงแม้คุณแม่น้องแตงโมจะไม่ติดใจสาเหตุการตายของลูกสาวแล้ว
แต่พี่ดายศพี่ชายน้องแตงโมและเป็นผู้เสียหายคนหนึ่งเนี่ยทนไม่ไหว
ขอร่วมตามหาความจริงกับผมเพื่อหาสาเหตุการตายของน้องสาว
วันนี้เวลาเก้านาฬิกาวันนี้คือหมายถึงเมื่อวานนะฮะ

และขอให้สอบประเด็นที่ยังสงสัยอยู่
ผมขอทำเพื่อน้องเป็นครั้งสุดท้ายเราจะสู้ไปด้วยกัน
แล้วก็มีติดแฮชแท็กว่าหยุดโฟกัสเรื่องแม่รับตังค์
แล้วกลับมาทวงความยุติธรรมให้น้องแตงโม
คนที่ติดตามคุณคุณตั้มอยู่เนี่ย

ทนายตั้มเป็นความหวังของหมู่บ้านนะคะ

หลังจากโพสต์ไปแล้วครับทีมข่าวโทรหาเลยฮะ

คุณแม่ยืนยันว่าการที่ทนายตั้มเข้ามาช่วยเรื่องคดีผ่านทางพี่ต่อยดายศพี่ชายของคุณตังโมเนี่ย
จริงคุณแม่ไม่ได้ติดใจไม่ได้ผิดใจทะเลาะกันกับลูกชายเลยนะ
ก็เข้าใจแหละว่าลูกชายอยากช่วยเหลือคดีของน้องสาว
แต่จุดนี้คุณแม่มองว่าอาจทำให้เกิดความวุ่นวายแน่
อีกประเด็นก็คือ แม่ไม่มั่นใจทนายตั้มครับ
แม่มองว่าทนายตั้มเคยทิ้งคดีกกอก

แม่ก็เลยไม่ไว้ใจและไม่แน่ใจว่าการเข้ามาช่วยเหลือครั้งนี้มันจะมีความจริงจังมีความจริงใจหรือเปล่าเนี่ย
แล้วแม่รู้เหตุผลไหมคะว่าทนายตั้มทำไมถึงถอนตัวแม่เคยคุยไหม?
เออนั่นน่ะสิฮะต้องไปถามคุณแม่ดู

แต่คุณแม่ก็บอกว่านี่แหละเพราะเรื่องเหล่านี้แหละ
ทำให้คุณแม่ต้องออกจดหมายอย่างที่พี่ปุ้ยเล่าให้ฟังเลย
เป็นจดหมายถึงทนายตั้มว่าอย่ามาเกี่ยวข้องกับคดีของน้องแตงโม
ไม่ว่ากรณีใดทั้งสิ้นครับ
ในเมื่อแม่ย้ำชัดว่าอย่ามายุ่งกับคดีน้องแตงโม
ทนายตั้มเนี่ยจะว่ายังไง
ทางการรายการไทยรัฐนิวส์โชว์ครับ
โทรไปโทรไปหาทนายตั้มเลย
ในเวลานั้นเนี่ยทนายตั้มบอกว่าไม่หวั่น
แม้ว่าแม่ของคุณตังโมจะห้ามไม่ให้ยุ่งกับคดีความ
เพราะตัวเขาและพี่ชายของตังโม
อยากจะเดินหน้าทวงความยุติธรรมให้กับคุณแตงโม
อยากจะรู้ว่าตังโมเสียชีวิตจากอะไรกันแน่

ถ้าติดตามกันมาเนี่ยพิรุษเพียบครับ
อะไรก็ตามที่ค่อยโผล่ออกมาเนี่ยทำให้ชาวเน็ตเอ๊ะตลอดเวลาเลย
จึงอยากจะเข้าไปพูดคุยกับตำรวจให้มันสิ้นสงสัย

ส่วนที่คนสงสัยว่าทนายตั้มไม่ใช่ทนายความของพี่ชายตังโม
แล้วจะไปติดตามความคืบหน้าคดีเนี่ย

ทนายตั้มบอกว่าแค่อยากรู้ความจริง

เลยถ้าจะให้ระบุฐานะงั้นฐานะสอใส่เกือกแล้วกัน ทนายตั้มบอกแบบนั้น
กินเผือกอะกินเผือกอะ ไปฟังเขาหน่อยครับ แล้วอย่างนี้ทนายตั้มจะไปในฐานะอะไรอะคะ ผมก็ไปกับพี่ชาย
แต่พี่ชายบอกยังไม่ได้แต่งตั้งทนายตั้มเป็นทนายความ

ใช่ใช่ครับเราก็อยากรู้ความจริงนะครับ
เราไม่ต้องมีฐานะอะไรก็ได้ครับ

ถ้าเกิดเขาไม่ได้แต่งตั้งเราเป็นทนายความ

ไปร้องทุกข์เนี่ยเขาก็สามารถจะใช้วิธีกล่าวโทษ
ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเจ้าทุกข์ด้วยเพราะว่าคดีนี้เป็นคดีอาญาแผ่นดิน

คดีการเสียของชีวิตของคุณแตงโมเป็นคดีอาญาแผ่นดิน
เพราะฉะนั้นต่อให้ไม่มีเจ้าทุกข์เนี่ยก็สามารถเดินเรื่องได้

แล้วทีนี้ประเด็นที่ทนายกฤษณะก็คือทนายที่คุณแม่ของคุณแตงโมเนี่ยแต่งตั้ง

บอกว่าจะให้ไปขอความช่วยเหลือให้ของคุณหญิงหมอพรทิพย์เนี่ย
มาช่วยผ่าพิสูจน์น้องแตงโมอีกรอบหนึ่ง
เรื่องนี้ทนายตั้มมองว่าคุณหญิงคุณหมอพรทิพย์เกษียณไปแล้ว
หากต้องการจะให้ผ่าศพชนะสูตรอีกรอบ
ทำไมถึงไม่ไปติดต่อกระทรวงยุติธรรม
ให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เป็นคนจัดการล่ะ

ก็เป็นการตั้งข้อสงสัยจากทนายตั้มนะครับ

มาดูเรื่องของนายพลนอหนู
นายพลนอนหนูนี่ทนายตั้มก็เปิดฟาดไปแรงเหมือนกัน

แต่ปรากฏว่าตั้ม

ถ้าสิ่งที่ผมพูดไม่ใช่เรื่องจริงดำเนินคดีผมเลยครับ
แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงก็อยู่เงียบเดี๋ยวงานจะเข้า
โอ้โหโพสต์นี้นะครับฟาดมาก่อนเลยทนายตั้มโพสต์ช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
ก่อนที่ตำรวจจะแถลงข่าวความคืบหน้าคดีของคุณแตงโม
โดยทนายตั้มเปิดเผยบอกว่าเรื่องที่ออกมาพูดนี่เป็นเรื่องจริง

จริงแล้วนะวันนี้ครับคุณผู้ชม
วันนี้ทนายตั้มเนี่ยเตรียมจะเอาหลักฐานนี้

ไปให้กับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตรวจสอบ
เอาฟังเสียงตอนนั้นก่อนตอนฟาด
ผมถึงบอกว่าไอ้พวกนี้มันเป็นขบวนการนะครับ
ที่ซื้อขายสำนวนสอบสวนเอามาเอามาเผยแพร่
แล้วก็ไปข่มขู่ทางฝ่ายผู้ต้องหา

พี่ตั้มคะในพลนอหนูเนี่ย
เชื่อมโยงกับการทำสำนวนคดีไหม

แต่คิดว่าพี่สื่อมวลชนน่าจะรู้กันหมดแล้ว
เอาจริงๆนะครับท่านผู้บัญชาการโทรมาหาผมด้วยตัวเองแล้ว

แต่ว่าสื่อมวลชนรู้แล้วก็ตามนั้นแหละครับ
ล่าสุดนะครับหลังจาก พี่ต่อยถอย
พี่ต่อยก็คือคุณดายศพี่ชายคุณแตงโมนะ
ก็ล่าสุดเรื่องที่จะเอาไปให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เพราะว่าเพิ่งเทถูกเทจากกรณีนี้มานะครับ
พี่ชายของคุณแตงโมเขาก็ถอยหลังแล้ว

แล้วอีกเหตุผลหนึ่งอาการต่างจากตอนฟาด
ตอนนี้ไม่รู้ว่าทนายตั้มฝ่อหรือเปล่า
เพราะว่ามันมีสายปริศนาโทรมาเตือน
บอกให้ลดบทบาทในการออกมาเคลื่อนไหวในคดีแตงโม
โดยทนายตั้มบอกว่าสายปริศนาโทรมาบอกว่า

ก็ต้องดูต่อไปว่าทนายตั้มจะมีความเคลื่อนไหวอะไร
หลังจากวันนี้ไหม

คุณผู้ชมสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับทนายตั้ม
ต้องยอมรับว่าทนายตั้มคือออกตัวค่อนข้างแรง
ในการที่จะเดินหน้าตามหาความจริงว่า

ทีนี้ชาวเน็ตกระแสสังคมว่ายังไงบ้างรู้ไหมคะ
ทวิตเตอร์เนี่ยดูล่าสุดเลยนะคะ
แท็กทนายตั้มติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งนะคะ

อันนี้คือเป็นผลมาจากการที่โดนเทนี่เอง
ใช่ค่ะนะคะคุณผู้ชมดูท่าทีอากับกิริยาของชาวเน็ตกันหน่อยนะคะ
คือนี่ทนายตั้มโพสต์สักประมาณเกือบเที่ยงคืนใช่ไหม
ยิ่งกว่าผิดหวังสรุปผมโดนเท
คือลักษณะพี่ต่อยดายศเนี่ยคือเหมือนถูกกดดันมาจากทางคุณแม่ค่ะ
ว่าคือไม่อยากให้ทนายตั้มมายุ่งกับเรื่องนี้
เพราะคุณแม่มีการแต่งตั้งทนายที่ชื่อว่ากฤษณะ

ทนายตั้มบอกว่าพักก่อนพักหนึ่งวัน

ดูนะคะผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งทวิตข้อความ
คุณผู้ชมขออนุญาตด้วยความเคารพชาวทวิตเตอร์นะ
ขออนุญาตเอาความเห็นมามาออกอากาศ
นะคะนี่เห็นไหม

เลือดข้นหรือเงินเข้มเอาดี

นี่มันตั้งคำถามไปถึงกระบวนการยุติธรรมเลยนะ

โครงสร้างของกระบวนการยุติธรรมเลยนะคะ

ทวิตข้อความบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทนายตั้ม
อย่าให้เรื่องนี้เงียบจนกว่าแตงโมจะได้รับความยุติธรรม
งานนี้ต้องหวังพึ่งสื่อทั้งหลายและชาวโซเชียลอีกครั้ง
คือถ้าเกิดว่ากระบวนยุติธรรมดี
เราคงไม่ต้องทำงานหนักกันแบบนี้หรือเปล่า
อันนี้แปลความออกจากโพสต์นี้นะคะ
บางคนก็แสดงความคิดเห็นบอกว่า
เลือดข้นความยุติธรรมจาง
นี่มันสะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่ประชาชนเขาคิด
คิดเห็นยังไงกับกระบวนการยุติธรรมไทย
นี่ความเห็นชาวเน็ตบางส่วนค่ะมาดูคนดังกันหน่อย
นี่หมาใหญ่แพ้อะไรเนี่ย

หมาใหญ่แพ้หมาหมู่เพราะฉะนั้นหมาหมู่รุมกัดอย่าปล่อย

ก่อนหน้านี้พี่หนุ่มกัญชัยวู้ไปแล้วคนหนึ่งใช่ไหมคะ

เดินเข้าร้านอาหารสุนัขกันใหญ่เลย

นี่นี่ได้แต่ให้กำลังใจจริงค่ะพี่สู้นะคะ
นี่คือรวบรวมให้คุณผู้ชมเห็น
กับกิริยาปฏิกิริยาหลังจากที่
ทนายตั้มออกมาโพสต์ว่าตัวเองโดนเทแล้ว
ก็คือทางคุณแม่เนี่ยบอกทนายตั้มอย่ามายุ่ง

ทนายตั้มบอกไม่เป็นไรวันนี้พักก่อน